และโทรทัศน์รางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์

และประเภทสารคดีเชิงข่าวประเภทข่าวครับ
โดยตัวแทนของไทยรัฐทีวีขึ้นรับรางวัลยอดเยี่ยม
ประเภทข่าวเหตุการณ์รายงานสดเหตุการณ์ราชประสงค์
และอีกหนึ่งรางวัลคือรางวัลชมเชย
ประเภทสารคดีเชิงข่าวประเภทข่าว
ในการนำเสนอข่าวไม้กฤษณา
ซึ่งได้รับโลกเกียรติยศพร้อมกับเงินรางวัลนะครับ
ปีนี้มีผลงานส่งเข้าประกวดทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า ข่าว
แบ่งเป็นประเภทข่าวโทรทัศน์ยอดเยี่ยม เก้าสิบหก ข่าว

ประเภทข่าวและสารคดีโทรทัศน์ท้องถิ่นดีเด่น

ประเภทรายการข่าววิทยุและรายการวิทยุสร้างสรรค์สังคม

โดยไทยรัฐทีวีสามารถคว้ามาได้ สอง รางวัล
ซึ่งรางวัลอื่นที่น่าสนใจก็มีดังนี้นะครับ
รางวัลสารคดีเชิงข่าวประเภทรายการยอดเยี่ยม
และรางวัลสารคดีเชิงข่าวประเภทยอดเยี่ยม

คือสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง๓
สำหรับปีนี้ไทยรัฐทีวีก็จะยังคงมุ่งมั่น
นำเสนอและตีแผ่ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเกี่ยวกับด้านทรัพยากรธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อมมุ่งหวังให้เป็นทีวีสีเขียว
ลูกจิตสำนึกคนไทยมีจิตอนุรักษ์
และเห็นความสำคัญของผืนป่าและธรรมชาติ
อีกทั้งยังจะช่วยเป็นหูเป็นตาแทนคนไทย
ในการทำหน้าที่สื่อมวลชนต่อไปครับ